คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจปคบมีการนำกำลังบุกไปควบคุมตัว
นาราเครปกระเทยนะครับหลังจากที่ถูกผู้เสียหายจำนวนมาก
ร้องเรียนเรื่องของการขายกล่องสุ่มแต่ว่าจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ของ
นะฮะนารายเองก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า
ขอให้ลูกค้าทุกคนอย่าตกใจเดี๋ยวก็จะสู้คดีแล้วก็จะประกันตัวออกมา
จะมาทำมาหากินขายของแล้วก็เอาเงินไปใช้หนี้ทุกคนต่อไปครับ
วันนี้นะครับทางด้านของตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
นำหมายสารเข้าไปจับกลุ่มนาราเครปกระเทยหรือว่าอนิวัฒน์ประทุมถิ่นอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญาในความผิดฐานโฆษณาหรือสนับสนุนให้มีการกระทำความผิด
กงประชาชนทุจริตหรือหลอกลวงโดยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วก็ยังมีข้อหาเรื่องของการกู้ยืมเงินเป็นการช่อกงประชาชน
ก็หลายข้อหาทีเดียวครับนะฮะตำรวจบอกว่าก็ตามไปหลายที่นะฮะ
จนไปเจอไปหลบตัวอยู่กับที่บ้านของแฟนนุ่มในพื้นที่อำเภอบางปะอิน
ที่ตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินด้วยเพราะว่าจุดนั้นเขาใช้เป็นจุดที่เก็บสินค้าที่เขาไลฟ์ขายกล่องสุ่มก็ต้องตรวจยึดสินค้าทั้งหมดเอาไว้แล้วก็มีถามว่าเนี่ยได้ใส่ทองตามที่ได้พูดในไลฟ์หรือเปล่านะครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากครับมีการไปร้องเรียนกับพนักงานสอบสวนตำรวจปคบบอกว่าเนี่ยนาราเนี่ยนะฮะเขามีพฤติกรรมการไลฟ์หลอกขายกล่องสุ่มอ้างว่าถ้าซื้อกล่องสุ่มราคา หนึ่งหมื่น บาทจะได้ทองคำสองสลึงรวมเป็น
บาทนะถ้าซื้อกล่องสุ่มราคา ห้าหมื่น บาทจะได้รับทองคำสามบาทเงินสด สองหมื่น ถ้าลงทุน หนึ่งแสน จะได้รับทองคำห้าบาทเงินสด ห้าหมื่น ผู้เสียหายก็โอนเงินไปให้ ตามที่เขาไลฟ์ในการโฆษณากันไปในไลฟ์ต่างๆพอโอนปุ๊บอะไม่ได้ของไม่ได้กล่องสุ่มตามที่ตกลงเลยเข้าข่ายหค่ะ ลอกลวงประชาชนเอาเงินไป
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานสุดท้ายก็ขอสารออกหมายจับในวันนี้นะครับ
ระหว่างที่ตำรวจคุมตัว นารา เพื่อไป ดำเนินคดีนะครับนี่เจ้า ตัวก็ได้มีกล่าว สั้นๆ บอกว่า ขอ ให้ทุกคนใจเย็นๆ นะไม่ ต้องกังวลนะ นะฮะวันนี้ ถูกรวบตัว แล้วแต่ว่าจะมี การต่อสู้คดี ประกันตัว ออกมา อะฟังเสียงจังหวะนี้ หน่อยครับ ก่อนนะคะ โดน รวบแล้ว ก็ประกันตัว ออก มาแล้วก็ในวันนี้ก็คือออกมาทุกอย่าง โดนยึด หมดเลยออก มา สู้ต่อทำมาหากิน ต่อ แต่ว่าก็ต้องไปตาม กระบวนการเพราะว่ามี ผู้เสียหายเนี่ยเขาไป ร้องเรียนตำรวจก็มาจับที่คนไปร้อง แจ้งความออนไลน์หรือ
ทุกคนคะตอนนี้ให้ทุกคนใจเย็นก่อนนาราเนี่ยโดนรวบแล้ว

เนี่ยจะออกมาแล้วก็จะมาสู้

ล่าสุดนะครับทางด้านของนายปองพฤษสุทธิพุนนะครับ
บอกวันนี้ครับได้เข้ามาเพื่อให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย

ในการขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนก่อน
ส่วนเรื่องหลักทรัพย์ในการประกันตัวก็ขึ้นอยู่กับแม่ด้วยนะฮะ
แม่ของดาราเองว่าจะเอาอะไรเป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัว
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันมาก
สำหรับข้อหาที่เป็นข้อหาช่อกงประชาชน

สามารถที่จะเอาไปประกอบพิจารณาโทษในศาลได้
ซึ่งก็เป็นดุลยพินิจของผู้พิพากษานั่นเองนะครับ